เอาล่ะเช้าแบบนี้นะ
ก่อนจะไปทำงานใช่ไหม
ตื่นมาแล้วต้องมาแข่งกับรถ
อาหารก็ต้องกินหิวก็หิว

ก็เลยจะพาไปแนะนำข้าวเหนียวไก่ย่างรสเด็ดรา
และอร่อยมาก เฮ้ย อีแก้วปิ้งไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร เพลง ไม่เคยฟังอะ เพลง ไปอยู่ไหนมาเพลงอีแก้วปิ้งไก่อะ ก็อยากจะให้ดูแต่คนที่ปิ้งไม่ ไม่เคย อ๋อเหรอ พักเรื่องเพลงแต่มาดูเรื่องไก่
อีแก้วปิ้งไก่ คือร้านนี้เขาขายดีมากนะคะ แต่ว่า
ขายอยู่ที่ถนนตรีรัฐตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
ร้านไก่ย่างตาโต
ลูกค้าหลายคนเขาบอกว่าไก่ย่างร้านนี้รสชาติเด็ดมากแล้วราคาก็ถูกถูก
จริงเขาบอกเลยนะราคานี้ไม่พบไม่เจอมานานแล้วเพราะว่าเขาขายไม้ละห้าบาท
เท่านั้นเองเดี๋ยวนี้หายากนะไก่ย่างไม้ละห้าบาท จริงครับ
คุณมาเรียมขวัญเจ้าของร้านบอกว่าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเปิดขายน้ำมะพร้าวปั่น
ในช่วงโควิดระบาดก็เลยหยุดหยุดขายไอ้น้ำมะพร้าวปั่นเนี่ยค่ะแล้วเปลี่ยนมาขายเป็นไก่ย่างแทน
เป็นไก่ย่างสูตรตำสามเกลอก็คือสามเกลอคือกระเทียมพริกไทยรากผักชี
แล้วก็โขลกรวมกันแล้วก็มาหมักแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนังรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บและนมสด
แล้วร้านนี้น่ารักมากเพราะเขาไม่ใช้ผงชูรสในการปรุง
ว่าแบบหมักให้ถึงเครื่องก็คืออร่อยเลย
แล้วก็ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจในรสชาตินะคะแล้วราคาก็ถูก
ที่บอกไม้ละห้าบาทขายดีมากคุณขายได้เนี่ยวันละนะคะ
เอางี้ดีกว่าใครอยากจะไปอุดหนุนนะ
บอกเลยว่าร้านเขาเปิดทุกวันตีห้าครึ่ง
ช่วงเช้าก่อนไปทำงานแวะได้เลยนะคะ
ถ้าไปช้าหมดอดกินนะจ๊ะแต่คุณสามารถโทรจองก่อนได้
เราให้หมายเลขโทรศัพท์แล้วนะคะยังไงก็
แม่ค้าเขาบอกว่าถ้าอยู่ใกล้เขาไปส่งได้ในระแวกใกล้เคียง

ทานกับผักชีด้วยอะเป็นผักสดไงแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่าง ไม่เคยทานเหมือนกันเป็นไก่ย่างที่ แบบนี้ไม่เคยทาน
ภาคใต้ที่เราเห็นเอาจะเป็นไก่ย่างกอและที่เป็นแบบว่าน้ำซอสของเขาแต่อันนี้เป็น